แต่ดูเรื่องนี้ก่อนเขาบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
ชีวิตของน้องพีชหนุ่มวัยยี่สิบสามปีนะคะเขาบอกว่า
เกิดมายี่สิบสามปีไม่เคยเจอหน้าแม่เลยอยู่แต่กับคุณพ่อ
จนกระทั่งวันหนึ่งไปทำความสะอาดห้อง
แล้วเจอสมุดบันทึกของคุณพ่อเปิดเจอ
เจอที่อยู่ใครก็ไม่รู้ที่จังหวัดสกลนคร
จำได้ว่าพ่อเคยบอกว่าแม่เป็นคนสกลนคร
ก็เชื่อมั่นมาตลอดว่าต้องเป็นที่อยู่แม่
จนกระทั่งโตขึ้นเรื่อยอยู่ปีสองตัดสินใจ
เดินเท้าไปหาแม่นะคะ
ขออภัยเดินทางเดินเท้าน่าจะไม่ไหวนะคะ
เดินทางเจ็ดร้อยกิโลเมตรจากพยาวไปสกลนคร
เพื่อเจอแม่เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ใยอิ่มไอรักอันชื่นชวน กามเทพเล่นกล บันดาลดล ให้หวนคืนคู่ควรรักมั่นฉันและเธอ คลิปนี้นะคะนายพนัชกรมีสุขหรือว่าน้องพี

ว่าเจอแม่ครั้งแรกในชีวิตแฮชแท็กกอดแม่อุ่นที่สุดแฮชแท็กยี่สิบสามปีที่รอค
คือในคลิปเนี่ยน้องเดินทางจากพยาวไปสกลนครนะคะ
ไม่เคยเจอแม่เลยไม่เคยเจอหน้าแม่เลยตั้งแต่ความจำความได้
พยายามสอบถามพ่อมาตลอดว่าแม่เป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหน

ก็เลยพยายามถามจากญาติญาติจนรู้ว่าแม่เป็นชาวสกลนคร
น้องพีชอายุได้แปดขวบไปทำความสะอาดบ้านค่ะ
ไปเจอสมุดบันทึกของพ่อก็ไล่เปิดอ่านไปเรื่อย
จนไปเจอที่อยู่ของใครก็ไม่รู้ไม่เขียนชื่อแต่มีที่อยู่ไว้

เขาเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นที่อยู่แม่ก็เลยแอบเก็บสมุดบันทึกนั้นไว้ตลอด
จนกระทั่งเรียนมหาวิทยาลัยปีสองนะคะ
ตัดสินใจเขียนจดหมายไปตามที่อยู่ที่พบแล้วก็พยายามติดต่อไป
เขามั่นใจว่านี่คือแม่นะคะเขาบอกทั้งรักทั้งคิดถึงและอยากเจอ
ตัดสินใจเดินทางกว่าเจ็ดร้อยกิโลเมตรใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมง
ในใจนี้ทั้งตื่นเต้นคิดไปต่างนานา
แม่จะรักเราไหมแม่จะดีใจที่เรามาหาหรือเปล่า

เมื่อกี้นั่งรถนะอันนี้ก็เหมือนอันนี้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมใช่ค่ะ

เพื่อจะเข้าดาวน์ก่อนที่จะถึงบ้านแม่เขา
ถูกต้องและนี่ก็คือวินาทีแรกที่ได้กอดแม่ในรอบ ยี่สิบสาม ปี

ความรู้สึกข้อสงสัยต่างที่กังวลมันหายไปหมดเลย
มันมีแต่ความสุขใจปลื้มปริ่มใจที่ได้เจอแม่และครอบครัว
เขาบอกเขาใช้เวลาอยู่กับคุณแม่เจ็ดวันเต็มที่สกลนคร
ได้ทำกิจกรรมร่วมกับแม่ร่วมกับญาติญาติ
ก็รู้ว่าทุกคนต่างรู้สึกยินดีและมีความสุขที่ได้เจอกัน
พูดอีกมุมหนึ่งเราจะไม่ตามหาก็ได้เพราะเราเราเรียนจบเราอะไรเราเราไม่ต้องไปพึ่งพาแล้วก็ได้อะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับเขาเขาก็คงจะดีใจมากกว่าเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ น้องพีทบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังโทรติดต่อกับแม่ตลอดนะคะแล้วก็น้องกำลังจะสอบบรรจุรับราชการค่ะ
ถ้าน้องสอบบรรจุรับราชการได้เสร็จแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย
ก็ตั้งใจจะไปกราบแม่และญาติญาติที่สกลนครอีกครั้ง
และจะเอาของขวัญที่สอบบรรจุได้ไปให้แม่ด้วยนะคะ